เก็ตเนี่ยยังก็ต้องตามหาตัวนะทั้งสองคนเลยสามีภรรยาชาวรัสเซียค่ะ
ใช่ค่ะโดยตำรวจสพป่าตองนะคะเขาก็ตามหาตัวนางออก้านะคะ
อายุสามสิบหกปีแล้วก็สามีสัญชาติรัสเซีย
คือทั้งคู่เข้าไปพักในโรงแรมนะตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้า

ก็มีการไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลสักวันที่สิบสี่นะคะ
ก่อนที่ช่วงบ่ายของวันที่สิบห้าทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาโทรมาแจ้งผล
แล้วปรากฏว่านางออก้าตัวในส่วนของภรรยาเนี่ยเขามีผลเป็นบวก

ทีนี้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียสองรายค่ะ
เช็คเอาท์ออกไปก่อน แล้ว อ้าว
แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
ยังหน่วยงานทางสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตให้ทราบ
แล้วก็ต้องมีการเร่งตามหาตัวค่ะ

ว่าสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง สงขลาเนี่ยไปพบผู้ป่วย
ผู้ป่วยหญิงไทยอายุ แปดสิบหก ปี ชาวตำบลคลองแหที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
เคสนี้เนี่ยนะติดโควิดสายพันธุ์โอมิครอน แล้วคุณคุณยายเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง อ๋อ
เป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์ปรากฏว่าคุณยายเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
นี่ถือว่าเป็นรายแรกของสงขลาที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอน
แล้วติดมาเนี่ยติดมาจากหลานชายที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดภูเก็ต
แล้วตอนนี้สิ่งที่กังวลคือเขาบอกว่าการแพร่เชื้อ
จะเป็นในลักษณะงานสังคมคุณนัทธนันงานแต่งงานงานศพแบบนี้
เพราะฉะนั้นคือช่วงนี้ค่ะยังจัดงานต่างเหล่านี้ได้
แต่ว่าก็จะต้องระมัดระวังเพราะบางงานแต่งงาน
มันก็จะเป็นลักษณะของกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันทางสังคมนะเนอะ